คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
อดีตสามีบุกมาที่บ้านของอดีตภรรยา

ยิงใส่อดีตภรรยาจนเจ็บสาหัสเลยนะครับ
ลูกสาวของคนเจ็บต้องหนีตายกระโดดลงมาจากชั้น๒

เรื่องนี้ต้องตามจับกลุ่มตัวนะครับ

ตำรวจสพอรัญญประเทศของจังหวัดสะแก้วนะครับ
รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
พลเมืองดีช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้นะฮะ
แต่มีภาพถ่ายไว้นะฮะนี่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสคุณ
ส่วนใหญ่กระสุนทะลุขาทะลุขาทั้งนั้นเลยนะ
บ้านเลขที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้าทับสามสิบสี่ ตำบลบ้านใหม่หนองไทรอำเภออรัญญประเทศนะครับ
ช่วงที่ตำรวจไปถึงและกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ต้องตกตะลึงแล้วฮะเมื่อพบร่องรอยกระสุนปืนหลายสิบนัด
ทะลุอยู่บนผนังของบ้านที่เกิดเหตุนั่นหมายถึงอะไรคุณกระหน่ำยิง
เห็นบอกว่าตอนแรกข่าวมาแบบสิบห้านัดแบบนั้นเลยนะ
นี่เป็นสิบสิบนัดเลยนะครับทีนี้นอกจากคนเจ็บที่เจ็บสาหัส
แล้วก็แบบถูกกระสุนยิงเข้าที่ขาหลายนัดนะฮะถูกส่งโรงพยาบาลแล้ว
ในที่เกิดเหตุยังมีผู้บาดเจ็บอีกคนหนึ่งนะครับก็คือนางสาวสุภารมอาศัยอยู่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ตัวของลูกสาวลูกสาวเนี่ยเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลอยู่เห็นไหมลูกสาวคนนี้
ได้รับบาดเจ็บที่ขาเพราะอะไรคุณคือทั้งกระจกบาดแล้วก็ทั้งกระโดดลงมาจากชั้นสอง
ตอนที่แม่ตะโกนบอกให้ลูกหนีตายลูกก็วิ่งหนีลงมาจากบ้านนะฮะ
แล้วก็กระโดดลงมาแบบนี้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วนะฮะ
ลูกสาวก็บาดเจ็บที่ขาครับผู้ก่อเหตุเนี่ยอย่างที่บอกไปไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ
ก็คืออดีตสามีเก่าของนางสุภารม ชื่อว่านายไพโรธการเจริญอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านนะฮะ
พบว่าหลังก่อเหตุแล้วนายไพโรธเดินอยู่กลางถนนนี่ครับ
ถนนของหมู่บ้านและลักษณะคือเลือดหยด
คุณก็อย่างที่บอกไงขนาดลูกสาวยังโดนกระจกใช่ไหม
เพราะว่าที่เกิดเหตุกระจกแตกแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าผู้ก่อเหตุก็กระจกบาดเหมือนกัน
แล้วมีรอยเลือดนะหยดเป็นทางเป็นทางเป็นทางแบบนี้ค่ะ
ใช่ฮะก็เลยเป็นหลักฐานนะฮะว่าผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็หลบหนีไปแต่คาดว่าหลบหนีไปไม่ไกลนะครับ
พยานบอกว่านางสุภารมคนที่เจ็บสาหัสเลิกลากับผู้ก่อเหตุไปนานหลายเดือนแล้ว
เพราะว่านายไพโรธผู้ก่อเหตุชอบดื่มเหล้าเสพยาเสพติดด้วยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ
ก่อนเกิดเหตุนายไพโรธมาขอเคลียร์และต้องการขอเงินไปทำทุน
แต่ว่านางสุภารมไม่ให้แล้วเพราะที่ผ่านมาเคยให้เงินทุนไปเยอะแล้วนะครับ
ทีนี้ก็เลยเป็นเรื่องมีปากเสียงทะเลาะกัน
ก่อนที่นายไพโรธจะเอาปืนที่พกมาด้วยยิงใส่นางสุภารมหลายนัด
จากนั้นอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะฮะ
ฟังเสียงของทางด้านเพื่อนบ้านหน่อยเล่าให้ฟังว่าตอนที่มาช่วยเนี่ย
บ้านนี้ปิดไฟมืดเลยสงสัยถูกสับคัทเอาท์ลงด้วยนะฮะ ห่างไปสักพักหนึ่งประมาณสิบนัดก่อน
แล้วก็ทิ้งระยะห่างไปสักพักหนึ่งจนเราคุยกับเจ้าที่รปภกับกรรมการหมู่บ้านว่าเสียงอะไรในกลุ่มแล้วก็มาอีกอีกอีกชุดหนึ่งมันเห็นคนโดนยิงอะผู้หญิงนี่แหละนอนจมกองเลือดอยู่ ลักษณะก็ขาผิดรูปแล้วก็ฟุบหน้าลงทีนี้ก็เห็นว่าโอ้มีโดนยิงตรงไหนบ้าง เราก็ หา พวก กระดาษทิชชู่หรือว่าสำลี
ตอนเข้ามาช่วยนะนี่เขาเป็นกรรมการหมู่บ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังเป็นสิบสิบนัดเนี่ยนะครับ

ตำรวจตามจับกลุ่มตัวนายไพโรธได้ที่บ้านพักของตัวเขาเองนะครับ
ยึดปืนที่ก่อเหตุขนาดเก้ามมนายไพโรธเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ
แขนข้างขวาถูกกระจกบาดนะครับ
โดยคุมตัวมาสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมที่โรงพัก
นายไพโรธก็ยอมรับว่ามาขอเงินแต่ว่าฝ่ายอดีตภรรยาบอกว่า
จะให้แค่รถจักรยานยนต์สองคันจะให้เงินสดแค่ห้าแสนบาท
แต่ที่นายไพโรธบอกว่าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ซื้อด้วยกัน

ชื่อซื้อร่วมดังนั้นต้องแบ่งสมบัติตรงนี้ด้วย
แต่ฝ่ายอดีตภรรยาไม่ยอมนะฮะบอกว่าที่ผ่านมาให้มากแล้ว
และนี่จะให้มอเตอร์ไซค์จะให้เงินสดอีกห้าแสนพอแล้ว
แต่นายไพโรธก็เลยโมโหครับ
ก็เลยตัดสินใจยิงอดีตภรรยาไปหลายนัดนะฮะ

คุยกันไม่ลงตัวก็เมื่อคืนก็เกิดความแค้น
ก็พกปืนเข้าไป ก็เข้าไปก็เจอเจอหน้าผู้หญิง
ผู้หญิงก็ ปิดประตูปิดประตูใส่ก็ เลยยิง ยิงไปทั้งหมดยี่สิบกว่านัด
นี่แหละฮะเบื้องต้นนายไพโรธก็ถูกตำรวจแจ้งข้อหานะครับ
พยายามฆ่านะคุณฮะเป็นข้อหานักนะฮะ
แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะครับ